แต่วัดดังที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากผ้าธรรมดาแล้วนะคะ
นี่ ใส่เฟสชิลแล้ว

หุ่นปั้นยมทูตที่ยืนอยู่ข้างเมนนี้เลยคุณผู้ชม
เทวดาทั้งยมทูตก็ต้องกลัวโควิดนะ
ใส่กันทั้งนรกยันสวรรค์ยันมนุษย์โลก ก็ต้องใส่ค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ไปวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเนี่ย
ก็จะเห็นแหละเป็นการรณรงค์เป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชน
หันมาดูแลใส่ใจตัวเองเป็นการเตือนว่าเอ๊ะฉันใส่หน้ากากอนามัยมาหรือยัง
เอ๊ะฉันยืนเข้าแถวตามคิวเว้นระยะห่างพอสมควรหรือยัง
หรือถ้ามีเฟสชิลแบบประดิษฐ์เองได้เนี่ยก็ใส่มาก็ได้นะ
โดยทั้งหมดนี้เป็นไอเดียของพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะ
ท่านก็บอกว่าที่ทำแบบนี้ก็ต้องการจะรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนที่มาวัดเนี่ย
ดูแลตัวเองนะคะให้ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ อ๋อนี่รูปปั้นตรงเมนนี่ใช่ไหม ใช่
ยืนตรงนี้เลยนะคะส่วนป้ายข้อความก็ติดเอาไว้เพื่อเตือนสติเตือนใจให้กับสาธุชนที่มาวัดนะคะ
มาแล้วก็จะได้รู้วิธีการดูแลตัวเอง
ป้องกันแล้วก็ลดการรับเชื้อลดการแพร่เชื้อด้วยนะคะ

คุณคะอาจจะต้องเชิญเข้าไปในเมนเผาศพ

ท่านบอกแบบนี้เลย ใช่ พูดฝากเตือนไง นะบางทีก็ต้องพูดแบบนี้เพื่อที่จะ
ตระหนักถึงการสวมใส่หน้ากากจริง
ป้องกันด้วยเดี๋ยวนี้หน้ากากอนามัยไม่พอแล้วนะ
เฟสชิลแบบนี้ก็สามารถประดิษฐ์กันเองได้เนอะ